เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ฉันใด
มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณสันทนะและคุณชูวิทย์
เจอกันฉันนั้นคือจริงต้องบอกเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณสันทนาเนี่ยมีการไปแจ้งความนะคะ
ว่าโรงแรมของคุณชูวิทย์เนี่ยมั่วสุมเปิดเกินเวลา

ซึ่งตำรวจพอถอก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
โดยมีนายสันทนะไปติดตามดูการตรวจสอบของตำรวจอย่างใกล้ชิด
แล้วไม่นานคุณชูวิทย์ก็ตามมา
เขาคุยอะไรกันลองไปฟังนะคะ
เราดูกันสองคนแล้วถ้าอยากให้ประเทศนี้นะ
มันฮามันขำเดี๋ยวจะปล่อยคลิปให้ทุกคนดู เออ เบื้องต้น พี่ใจเย็น พี่ใจเย็น
ของอาจจะไม่ใช่ตามที่คุณชูวิทย์กล่าวอ้าง

นะ นะหรือไปเอานอมินีมาก็ได้นะ
คุณสันทนะมองว่าที่นี่มีนอมินีเหรอคะ เอาตรงนี้เดี๋ยวมันมันไปรับไม่ได้นะคนเยอะคนเยอะนะมันมันไปรับเลยไม่ได้
พูดเรื่องสีเทานะพี่ไม่เป็นไร

ไม่รู้จักพี่ผมไม่รู้จักเออผมตามนี้

ไม่ใช่เดวิดมีอะไรก็ยกหูถามผมได้
คือฟังบทสนทนาเขาแล้วรู้สึกไหมคะว่าเอ๊ะมันมีอะไรมากกว่าแค่
งานที่มันอยู่ตรงหน้านี้หรือเปล่านะ
ผมรู้จักไม่รู้จักห้าคนนั้นพี่รู้จัก
มีอะไรก็ยกหูหากันได้ใช่คนอื่นคนไกล
ยาเสพติดนะมันจะเดือดร้อนคือยังไงอะ
นี่เขาสนิทกันไหมฮะหรือว่านี่กำลังทะเลาะกันครับเนี่ย
ตอบไม่ถูกเลยจริงค่ะ
คือเป็นนาทีที่นายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล

คุณชุวิตบอกว่าคุณชุวิตไม่ได้ดูแลสถานบันเทิงตรงนี้แล้ว

แล้วก็ไม่ได้มีการมั่วสุมยาเสพติดแบบที่นายสันทนากล่าวอ้างด้วย
นายสันทนาก็บอกว่าอะงั้นก็หาโนมินีมารับแทนก็ได้

ไหนเราก็เคยเป็นพี่น้องกันร่วมวงการเดียวกัน
คือลักษณะเท่าที่ดูดูไปแล้วเท่าที่ฟังฟังไปแล้ว

ที่คุณชุวิตเคยมาออกรายการกับคุณภาคภูมิ

เรื่องการแฉบ่อนเกี่ยวกับนายทุนจีน
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าตำรวจนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบ

ว่ามีการมั่วสุมกันในสถานบันเทิงที่ตั้งอยู่ในโรงแรมเดวิส
พอทีมข่าวเราได้คลิปมาเป็นคลิปหลักฐานที่คุณสันทนายื่น
คุณชูวิทย์ดูว่ามีการมั่วสุมกันในห้องน้ำอะ

นี่ค่ะคลิปนี้แหละที่เป็นคลิปที่คุณสันทนาบอกว่าเนี่ย
คือหลักฐานการมั่วสุมยาเสพติด

เนี่ยคุณคุณชุวิตบอกเอาไปไป
เจ้าหน้าที่มาเลยไปไปดูด้วยกันนี่แหละผมพาไปพาทัวร์เอง
ก็พาไปดูนี่นี่ห้องน้ำนี่พาเปิดดูเลย
คุณชุวิตบอกว่าโรงแรมมีใบอนุญาตถูกต้อง
มีล็อบบี้เปิดให้เช่าเฉพาะศุกร์และเสาร์รับจัดงานปาร์ตี้วันเกิด
สังสรรค์ทั่วไปแล้วก็บาร์ด้วย โรงแรมนี้ไม่เคยถูกจับยาเสพติดเลย
แม้แต่ครั้งเดียวและคุณชุวิตเองก็ยกเลิกทำธุรกิจสีเทาทั้งหมดแล้ว
แล้วก็ยกโรงแรมนี้ให้ลูกบริหารไปแล้ว แต่ไอ้ที่ว่า ห้องน้ำเมื่อกี้
และผู้หญิงอยู่ในห้องนั้นแล้วในห้องน้ำห้องนึงเข้าไปทำ
กันตั้งกี่คนเมื่อกี้เดินออกมาเนี่ยขอดูคลิปหน่อยสิคะ
คนเลยไหม อะนี่เป็นผู้ชายสองคนใช่ไหมแต่สักพักหนึ่งพอประตูตรงเนี่ยมีผู้หญิงออกมาแล้วหนึ่งคน
ล้างมืออยู่แล้วห้องตรงกลางเนี่ยห้องตรงกลางนี่แหละเปิดออกมาปุ๊บเป็นไงคะ
นับหนึ่ง ผู้ชายออกมาคนแรกผู้หญิงคนที่สองผู้หญิงคนที่สามผู้หญิงคนที่สี่นึกว่าจะหมดแล้ว
ผู้หญิงคนที่ห้าค่ะ ซึ่งคุณชุวิตบอกว่าผมไม่ปฏิเสธเรื่องเรื่องภาพแล้วกัน
เพราะว่าก็ต้องยอมรับห้องน้ำมันมีแค่สามห้อง
คิวมันเต็มห้องน้ำมันเต็มห้องน้ำฝั่งไหนว่างคุณก็เข้าใช่ไหม

ถามว่าโกรธคุณสันทนาหรือเปล่า

ก็คงจะเกี่ยวข้องกับที่ผมเคยออกไปแฉเรื่องในทุนจีนละมั้ง
ก็ให้ผบตรเป็นคนไปตรวจสอบกันแล้วกันเนาะ

เวลาก็ตีสองแต่คุณก็เหมือนกับทุกที่แหละครับ
ตีสองออกมาก็มายืนกันข้างหน้านั่งยืนดูดบุหรี่
คุยไปคุยมากว่าจะจากลา

และเรื่องบอกว่ามีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
อยากให้คุณชูวิทย์ยืนยัน คือคือยาเสพติด

มันไม่มีทางที่จะมีอยู่แล้วในสถานที่
ไม่ว่าคุณจะป้ายผมยังไงก็ไม่เป็นไร
ถ้าผมทำคุณก็จับสิครับ
มีหลักฐานคุณก็จับผมไปได้เลย

นายสันทนาพอมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่

เอาคลิปวิดีโอทั้งหมดไปให้พนักงานสอบสวน
แล้วบอกว่าผมนะรู้มาจากเพจว่าจะมีการจัดปาร์ตี้ที่โรงแรมเดวิดก็เลยส่งสายลับเข้าไปสังเกตการณ์มันเสียค่าเข้าคนละสี่ร้อยพอเสียเงินเสร็จปุ๊บจะได้ริส
สีชมพูมา ลูกน้องผมก็ไปนั่งกินสังเกตการณ์เห็นกลุ่มคนนี่นี่ริสแบนแบบนี้นะคะ
ก็ลักษณะเหมือนเวลาเราไปปาร์ตี้ปาร์ตี้ทั่วไปอะเนาะมันก็จะมีริสแบนให้รู้ว่าอ๋อ
คนนี้จ่ายเงินเข้างานแล้วเป็นการเข้างานเขาบอกกลุ่มคนมาเที่ยวมีทั้งไทยและต่างชาติ
แต่ไม่มีชาวจีนลูกน้องสังเกตเห็นว่ามีกลุ่มนักเที่ยวเนี่ย
เดินเข่าเดินออกของน้ำบ่อยครั้งเลยเดินเข้าไปดู
ก็เห็นว่าที่ห้องน้ำชายมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเข้าไป
แล้วก็อย่างที่บอกห้องตรงกลางนั่นน่ะรวมกันแล้วเนี่ยประมาณห้าคนได้
แล้วเขาบอกว่าเท่าที่สังเกตดูพอเดินออกมาเห็นทุกคนเอามือปัดจมูก
เขาบอกเห็นคนที่เดินออกมาทำท่าเหมือนเอามือปัดจมูก

เขาบอกเหมือนคนที่เข้าไปเสพยาเสพติดทางจมูกดมอะ
ดมโค้กหรืออะไรอย่างนี้ไม่รู้อันนี้เขาคิดเองนะ
เพราะเขาไม่ได้เห็นของแต่เห็นแค่คนเดินออกมาแล้วเอามือปัดจมูกเฉย
เนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมที่มันไปปัดปัดจมูกอะนะคะ
แต่ก็จะไม่รู้ห้องน้ำเหม็นคัดจมูกหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน

เออซึ่งกรณีที่สังคมตั้งข้อสงสัยว่า
จริงแล้วเนี่ยที่ออกมาแฉคุณชูวิทย์เนี่ย

เขาก็เฝ้าอีกระยะหนึ่งสุดท้ายเขาก็เลยรายงานมา
บอกเขา แน่ใจว่า
ใช้สถานที่ห้องน้ำผู้ชาย ในการเสพยากัน
คนเดียวก็ถือว่าแคบแล้วด้วยซ้ำไป
แต่พอประตูห้องประตูกลางเปิดออกมา
ผู้ชายเดินออกมาเนี่ยปรากฏมี
วัยรุ่นผู้หญิงนะสาวๆเดินตามมาอีก
คนเราจะไปทำธุระปวดท้องพร้อมกันเนี่ย
เดี๋ยวดูภาพก็ไปสังคมก็ไป ไปใช้วิจารณญาณกันเองแล้วกัน

คือออกมาปั๊บทุกคนก็เป็นหวัด
เนี่ยเขาบอกไหมออกมาทุกคนเป็นหวัดเหมือนกันหมดเลย
เขาทำท่าให้ดูแบบนี้เอาจริงไม่รู้จริงนะ

ซึ่งตำรวจบอกว่าโอเครับหลักฐานทั้งหมดมาแล้ว
จะตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียดรวมถึงคนถ่ายคลิปด้วยนะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบครับที่นครศรีธรรมราช